ตอนนี้ผู้ชิงตำแหน่ง สามสิบเอ็ด คนออกหาเสียงแล้ว ครับและสิ่งสำคัญที่หลายคนจับตามองคือป้ายหาเสียง หลายคนไปส่องนะเอ๊ะเกะค่ะใช่ค่ะอืม
ทางเท้าหรือเปล่า หรือป้ายใหญ่ไปหรือเปล่าเอ๊ะทำไมไม่เป็นป้ายแบบโอ้สมัยใหม่เขาใช้พื้นที่แคบๆหน่อย นะฮะ ใช่
ดังนั้นไปส่องเรื่องของป้ายหาเสียงของผู้ว่ากอทมแล้วก็สกกันนะครับ
รวมถึงเนี่ยมีข้อเรียกร้องให้ผู้ว่าคนใหม่ไหนก็พูดถึงป้ายแล้วจัดระเบียบป้ายโฆษณาสินค้าซะเลย
ที่มันเกะกะอยู่เกลื่อนเมืองเลยนะฮะดังนั้นติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย

สวัสดีครับคุณบุ๊คฮะคุณน้ำแข็งครับ

โลกเปลี่ยนไปแล้วจริงครับ
อะไรที่เคยทำกันมาเดิม

ผู้สมัครชิงผู้ว่ากอทมชิงสก
เดิมเนี่ยเลือกตั้งผู้ว่า
หรือเลือกตั้งสอสอหรือสกในเขตกรุงเทพทีไร
บ้านเมืองเรารกรุงรังไปด้วยป้ายหาเสียงทุกที
ฝรั่งมังค่ามาจากต่างประเทศมาเห็นป้ายบ้านเราแล้วงง

แล้วยิ่งถ้าถอยไปในอดีตไกลยิ่งหนักเลยครับ
เพราะตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีใครตั้งกติกาว่า
ป้ายเนี่ยมันจะได้ใหญ่ขนาดไหนมีกี่ขนาด
ใครนึกจะทำป้ายใหญ่แค่ไหนก็ทำได้แล้วแต่ว่าตัวเองจะมีเงิน
ต่อมาพอมีกฎเกณฑ์กติกากำหนดว่าป้าย
ต้องมีขนาดกว้างเท่านั้นต้องมีขนาดยาวสูงเท่านี้

ก็หันมาแข่งกันใหม่ว่า

ป้ายมีขนาดเท่ากันแต่ใครติดให้เตะตาชาวบ้านมากกว่าคนนั้นได้เปรียบ
ฉะนั้นการติดป้ายจะเห็นว่าเกยกันไปเกยกันมาทับกันไปซ้อนกันมา

เกาะกลางถนนเสาไฟฟ้าริมรั้วริมทางที่ว่างตรงไหนที่มี
ลกรุงรังไปด้วยป้ายหาเสียง
คนที่เคยเดินทางไปต่างประเทศเนี่ย
เวลาไปเจอช่วงที่เขากำลังลนลงหาเสียงเลือกตั้ง
ไม่มีหรอกครับที่ป้ายมันจะมากแบบบ้านเราไม่มี
ลองถามเพื่อนที่เขามีอาชีพ
ต้องเดินทางไปโน่นมานี่ก็จะได้รู้ว่ามันไม่มี
บางประเทศอย่างญี่ปุ่นเนี่ย
เขาจัดสถานที่ทำเป็นบอร์ดไว้เลย
ใครมีกี่เบอร์กี่เบอร์ก็มาติดเรียงตรงนี้
ชาวบ้านไปชะโงกคอดูว่าอ๋อเบอร์นี้
เบอร์นี้คือคนนี้นโยบายเป็นยังไง

แต่ว่าประเทศไทยเนี่ยมันเป็นเมืองบ้าป้าย
ป้ายมากที่สุดในโลกเพราะผู้สมัครและทีมหาเสียง
เขาไปฝังใจกันว่าใครมีป้ายมาก
คนนั้นชาวบ้านรู้จักมากใครมีป้ายมากคนเห็นมาก
ใครมีป้ายมากคนมีโอกาสมากคนใครมีป้ายมากคนจำได้มาก
ใครมีป้ายน้อยเสียเปรียบ คนไม่เห็นจำไม่ได้นี่
สุดท้ายไอ้ร้านรับทำป้ายทั้งหลายก็รวยกันเละเทะตอนเทศกาลหาเสียงนี่แหละ
อันนี้เว้นไว้แต่พวกที่สอบตกและชักดาบนะ
แต่ตอนหลังเนี่ยเขาคิดเงินก่อนแล้ว มีป้ายอย่างเดียวไม่พอ
ป้ายเยอะอย่างเดียวไม่พอศิลปะเทคนิคการติดตั้งป้าย
ให้มองเห็นให้เด่นกว่าเบอร์อื่นอันนี้ก็ต้องอาศัยความชำนาญ
ของพวกที่รับติดป้าย ก็เรียกว่าเป็นมืออาชีพ
มือรับจ้าง แล้วก็เพราะเขาคิดว่า
มันต้องเด่นกว่าใคร ต้องเตะลูกตามากกว่าใคร
สุดท้ายก็ถูกด่ากันอยู่นี่ไงครับ
เพราะไปติดขวางทางเดินมั่งไปติดขวางทางเท้ามั่ง
ติดขวางบังตาคนจะขับรถออกมาจากซอย
ชะโงกคอดูรถก็มองไม่เห็นมีป้ายบังออกไปรถก็ชนกัน
ติดขวางที่ต้องใช้รถเป็นทางเท้าเนี่ย
อันนี้ กำลังเดือดร้อนกันอยู่ตอนนี้เขาก็โวยวายกันเยอะ
สุดท้ายโลกโซเชียลก็กระหน่ำกันเละไปหมด
ตอนนี้ผู้สมัครแต่ละเบอร์ ต้องเรียกทีมงานมาปรับการติดตั้งป้ายใหม่
หลายรายต้องสั่งทำป้ายใหม่ให้มันขนาดเล็กลง
เพื่อให้ได้ใจคน แล้วมันจะส่งผลต่อคะแนนมากกว่าป้ายที่ทำให้คนรำคาญ

นี่ไงครับผมถึงบอกว่าโลกเปลี่ยนไปแล้ว
ทัศนคติวิสัยทัศน์ ความรู้สึกนึกคิดของผู้คนเปลี่ยนไปแล้ว
ใครไม่ปรับตามโลกโลกจะปรับให้คุณทำตาม
เทคโนโลยีมันเข้าถึงตัวคนง่ายเวลานี้เนี่ย
ผมเห็นผู้สมัครชิงผู้ว่าหลายเบอร์

ใส่ลงไปในป้ายเรียกว่าป้ายอิเล็กทรอนิกส์
แล้วส่งเข้าไปในโลกออนไลน์ในเฟซบุ๊กในไอจี
เท่าที่ตัวเองมีเครือข่าย
คนผ่านตาบางทีผ่านตามากกว่าที่ไปเห็นป้ายอีกนะครับ
แล้วต้นทุนก็น้อยต่ำเกือบจะไม่มีต้นทุนด้วย
ผู้สมัครเหล่านี้เขาเชื่อว่าถ้าคนจะเลือก

เขาเลือกที่เขามีความศรัทธาความเชื่อถือที่มีต่อตัวผู้สมัครเป็นทุนเดิม
เขาคงไม่เลือกเพราะว่ามีป้ายมากหรอก
ฉะนั้นก็ขอแค่ให้นโยบายถูกส่งต่อผ่านช่องทางไหนก็ได้
ถือว่าเป็นยุทธวิธีที่ได้ผล

ทีนี้อยากจะขีดเส้นใต้เพิ่มเติมไปที่คุณบุ๊คเกริ่นไปเมื่อสักครู่
คืออยากจะบอกไปถึงผู้สมัครชิงผู้ว่ากอทม.
เบอร์ไหนใครก็ตามที่ได้เลือกเป็นผู้ว่าคราวนี้
ช่วยทำสิ่งในสิ่งที่ผู้ว่าคนก่อนก่อนไม่ได้ทำหรือทำไม่ได้สักเรื่อง
คือให้แก้ปัญหาเรื่องกรุงเทพเมืองบ้าป้ายนี่แหละ กรุงเทพมหาน
นครเราเป็นเมืองที่มีป้ายติดอยู่ในบริเวณสาธารณะมากที่สุด
ไปดูเถอะไม่มีเมืองหลวงที่ไหนมีป้ายมากขนาดนี้หรอก
มีป้ายขนาดใหญ่มากที่สุด
การติดปักตั้งป้ายไม่มีระเบียบลกลุงรังมากที่สุด
ตรงไหนที่บรรดาบริษัทที่เขารับทำป้ายเห็นว่าตรงนี้แหละคนผ่านตามาก
ตรงนี้แหละคนเห็นกันแต่ไกลติดเลย
เราก็เลยมีทัศนียภาพอุจาดมากที่สุด
บ้านเมืองเราระยะหลังเนี่ยมีตึกรามบ้านช่องสวยขึ้นมาเยอะนะ
แต่ว่ามันไปถูกบดบังด้วยป้าย ที่เป็นทัศนี ทัศนียภาพอุจาดอย่างที่ว่าเต็มไปหมด
ผมเนี่ยมีคำถามในใจมาตลอดว่า
ทำไมไม่มีใครคิดจะจัดการระเบียบป้ายโฆษณา
ให้เป็นเหมือนนานาประเทศเขาทำกันของเขาเนี่ย
เขากำหนดให้ติดป้ายตรงไหนก็ติดกันตามนั้น ป้ายเขาจะไม่ใหญ่มาก
ขนาดก็จะเท่าเท่ากัน ของเราเนี่ย
ไม่มีระเบียบ ไม่มีระเบียบ ความถี่ในการจัดติดตั้ง
ของเขาก็จะเว้นระยะว่าถ้าคุณติดตรงนี้แล้วเนี่ย
สินค้าโฆษณาเหมือนเดิม คุณต้องไปติดไกลออกไปหน่อย
ไม่ใช่ติดซ้ำซ้ำซ้ำได้โอกาสก็ติดซ้ำซ้ำซ้ำซ้ำ
ผมเคยจับเข่าถามคุณสมัครสุนทรเวทนานมาแล้ว
ตอนที่ท่านเป็นผู้ว่า บอกว่าท่านผู้ว่าทำเรื่องนี้สักเรื่องได้ไหม
ท่านบอกว่าไม่ได้หรอกอำนาจในการจัดการการควบคุม
การติดตั้งป้ายเนี่ย มันเกี่ยวข้องโยงใยไปกับหลายหน่วยงาน
กระทรวง มันไม่ได้เป็นเรื่องของกอทมอย่างเดียวนะ
นี่คุณสมัครบอกผมกอทมเนี่ยจะเน้นไปดูเรื่อง
ความแข็งแรงของโครงสร้าง ความปลอดภัยไม่ให้ป้ายมันล้มทับหัวคน
ไม่ให้ล้มทับใส่บ้านคนเวลามีพายุฝนถล่มมา
คือมีมาตรฐานในการควบคุมความปลอดภัยว่าอย่างนั้นเถอะ
แต่ว่าจะทำกันใหญ่โตแค่ไหน จะติดเกกะลกลูกหูลูกตายังไง
ไม่ใช่หน้าที่ของผู้ว่ากอทม แต่ผมว่า นั่นคือคำตอบของผู้ว่า
ในสมัยก่อนแต่ว่าคำตอบของผู้ว่าคนใหม่
ที่จะได้รับการเลือกตั้งใหม่ในคราวนี้ น่าจะเปลี่ยนไปครับ
น่าจะหาทางที่จะทำยังไงมาจัดระเบียบ กรุงเทพ อย่าให้ ป้ายมันลกรุงรัง

ฉะนั้นก็ขอเรียกร้องเพิ่มเติมไปถึงคนที่จะได้เป็นผู้ว่า
กตมคนต่อไปว่า ช่วยเอาประเด็นนี้ยัดใส่หัวไว้อีกสักเรื่องหนึ่งเถอะครับ
ได้เป็นผู้ว่าวันหนึ่งวันใดแล้วค่อยคลายออกมาพิจารณาว่า

ติดยังไงไม่ให้เกะกะลูกตา ติดยังไงไม่ให้เกิดทัศนียภาพอุจาด ติดยังไงไม่ให้ซ้ำซ้อนเบียดเสียดกันในบางจุด
ขนาดของป้ายควรจะใหญ่ได้แค่ไหน ควรจะกว้างยาวได้แค่ไหน
ถ้าทำได้นะครับ บ้านเมืองกอทมของเราจะสวยงามขึ้นอีกเยอะ
ฉะนั้นใครที่คิดว่าหาเสียงว่าจะทำให้กรุงเทพดีกว่านี้ ทำให้กรุงเทพน่าอยู่กว่านี้
ทำให้กรุงเทพสวยงามกว่านี้ เอาเรื่องป้ายใส่เข้าไปอีกเรื่องหนึ่ง
ผมรับรองว่าได้คะแนนครับนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ
คุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะฮะ
สะท้อนเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในกรุงเทพนะฮะ ค่ะ